ปวดหัว ตัวก็ร้อนไหนดูสิ คลินิกโอ้คนมาแล้วอุตส่าห์ว่ามาแต่เช้า
ใส่ต้องไปกินซาร่าคุณคะที่ฉันไม่สบายโอ้ยคุณ
ไปทำอะไรมาทำไมป่วยหนักขนาดนี้คะ คุณ
อากาศมันแปรปรวนไงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนแบบนี้ไม่สบายอะ
กลัวจะเป็นโรคไข้เลือดออกอยู่เหมือนกัน ช่วงนี้ระบาดเหรอคะ?
เมื่อวานคุณลามขอฝนไงแล้วฝนมันตกใส่คุณไงใช่
เนี่ยก็เลยเตรียมถุงผ้ามากะว่าคงได้ยากลับบ้านเยอะเลย
เป็นถุงขนาดนี้เลย นี่คุณจะเอายาไปไปทำอะไรคะถุงใหญ่ไป
ก็ป่วยหนักก็คิดว่าคงต้องกินยา
เดี๋ยวเตือนกันแล้วกันนะเดี๋ยวคนอื่นจะป่วยเหมือนดิฉันนะคะ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับสู่รู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเช้านะคะ
อาการเจ็บอาการป่วยเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่อยากจะเป็นกันใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบสภาพอากาศเพื่อที่จะได้เฝ้าระวัง
แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะ
มาดูเรื่องของปัจจัยโดยรวมกันก่อนนะคะว่า
อะไรทำให้เกิดสภาพอากาศแปรปรวนและ

สังเกตกลุ่มเมฆนะคะช่วงนี้ปกคลุมบริเวณภาคใต้เป็นจำนวนมาก
อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
ก็จะทำให้ช่วงนี้ภาคใต้นั้นมีฝนตกเยอะหน่อย
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันนั่นเองนะคะ
มาดูเรื่องของกระแสลมค่ะที่จะทำให้เราเห็นภาพได้อย่างชัดเจน
พัดมาทางทิศตะวันตกนะคะ
พาดผ่านมาทางภาคใต้ทั้งแถบโดยเฉพาะฝั่งอันดามันนี้
จะทำให้เกิดกลุ่มฝนเป็นจำนวนหนาแน่นเลยนะคะ
จะเห็นว่ามีทั้งฝนฟ้าขนองและอาจจะเกิดฟ้าผ่าได้
รวมไปถึงสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของคลื่นนั่นเองนะคะ
แต่ไม่ใช่เพียงแค่ฝั่งภาคใต้ฝั่งอันดามันเท่านั้นนะคะ
ฝั่งอ่าวไทยก็อาจจะมีคลื่นสูงได้เช่นเดียวกัน

แถบสีน้ำเงินนี้จะขึ้นทึบเลยนะคะ
บริเวณนี้คลื่นจะสูงประมาณสองเมตร
และถ้าหากว่ามีฝนฟ้าขนองคลื่นจะสูงมากถึงสามเมตรเลย
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน

ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคอีสาน

สภาพอากาศช่วงสายก็ยังอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
แต่ถ้าหากว่าเป็นช่วงเวลาบ่ายบ่ายแก่อย่างบ่ายสามบ่ายสี่
อุณหภูมิก็จะพุ่งสูงขึ้นไปนะคะ
อาจจะไม่ถึงสี่สิบองศาในบางพื้นที่

และเมื่อประเทศไทยมีความร้อนปกคลุมแบบนี้
เจอกับเรื่องของลมที่พัดมาทำให้เกิดฝนฟ้าขนองได้

สิ่งที่ตามมาก็คือฝนที่มันตกลงมาเนี่ยนะคะ

ประกอบกับว่าคนที่อาจจะสุขภาพไม่ดี

เรื่องของดัชนีคุณภาพอากาศ
ตอนนี้อยู่ที่อันดับหกของโลก
แต่ถ้าหากว่ามีฝนตกลงมาก็อาจจะช่วยบรรเทา
ความเข้มข้นของมลพิษได้บ้างนะคะ
สิ่งหนึ่งที่จะตามมานอกจากฝนตก
ก็คือเรื่องของโรคไข้เลือดออกนั่นเองค่ะ
เพราะหลายคนอาจจะคิดว่าไข้เลือดออก
อาจจะเกิดขึ้นในเฉพาะช่วงฤดูฝน
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีน้ำขังน้ำนอง
ภาชนะหรือตามพื้นดินเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้เกิดแหล่งเพาะพันยุงลายได้

หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรมควบคุมโรค

ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายเดือนเมษายนมีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้แล้วสี่คน
โดยเฉพาะจังหวัดในแถบภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังกันด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิรายภาคนะคะเราก็จะเตือนกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะ
จะได้เฝ้าระวังไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยนะคะ
เหนือตอนนี้อากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะอุณหภูมิโดยเฉลี่ยนี่นะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบสององศาเซลเซียสมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่
นั่นก็คือแถบแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านเพชรบูรณ์สุโขทัยตากแล้วก็กำแพงเพชรนะคะ
ส่วนภาคอีสานบ้านเฮาค่ะอากาศร้อนแต่ว่าร้อนน้อยกว่าเหนือหน่อย
เพราะว่าตอนนี้มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้มากถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แล้วก็มีลมกระโชกแรงสิ่งหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังก็คือลูกเห็บและฝนฟ้าขนองรวมถึงฟ้าผ่าด้วย
แถบจังหวัดเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานีแล้วก็ศรีสะเกษ
เฝ้าระวังกันในพ่อแม่พี่น้องเป็นห่วงเป็นใยด้วยค่ะ
แต่ว่าบางพื้นที่ก็มีลมแรงมีฝนพัดผ่านมาเอาความร้อนออกไปเอาฝนลงมาแทน
แถบจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีแล้วก็นครสวรรค์กันด้วย

ส่วนภาคตะวันออกค่ะอากาศร้อนมีฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบของพื้นที่
โดยเฉพาะแถบจังหวัดฉะเชิงเซานครนายกจันทบุรีและตราดนะคะ
อุณหภูมินั้นเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส
ส่วนทะเลเนี่ยนะคะพื้นที่ที่ติดทะเลแล้วก็บริเวณทะเลเนี่ย
ก็จะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะคะ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยในระยะนี้
มีเมฆเป็นส่วนมากนะคะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองได้มากถึงร้อยละสามสิบของพื้นที่
แถบจังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส
อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียส คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ส่วนฝั่งอันดามันอันนี้ต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิด
เพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองได้ถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
เพราะมีเมฆเป็นส่วนมากด้วยแล้วก็มีปัจจัยเรื่องของลมตะวันตกที่พัดมา
ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองกันอย่างหนักบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตตรังและสตูลนะคะ
เพราะฉะนั้นเฝ้าระวังเรื่องของคลื่นค่ะที่จะสูงสองเมตร
ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุด สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
มีฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบของพื้นที่
ตกแบบประปรายมาเบามาแว๊บแล้วก็ผ่านไปนะคะ
แต่นี่แหละค่ะคือปัจจัยแล้วก็อาจจะทำให้เรานั้นเจ็บป่วยไม่สบายกันได้
ความไม่มีโรคเนี่ยเป็นลาบอันประเสริฐเพราะฉะนั้นตรวจสอบสภาพอากาศกันแบบนี้ทุกเช้าและเย็นในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
เช้านี้ดิฉันลาไปก่อนหาหมอแล้วนะคะสวัสดีค่ะ